พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองค่ะมีหนุ่มคนนึงเขาขับรถเป็นลักษณะของรถตู้รับส่งนักเรียน
ปรากฏว่ามีพลเมืองดีเห็นว่าคนขับรถตู้คันนี้เนี่ยฉุดหญิงสาว
เป็นนักศึกษาเข้าไปในรถตู้เจ้าหน้าที่ก็ไปจับ
แล้วก็พอเปิดรถตู้มาเนี่ยเห็นผู้หญิงคนนี้นอนหลับอยู่เบาะหลังรถ
แต่ตัวผู้ชายคนขับบอกว่าไม่ได้ฉุดใครเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกัน
อ้างว่าเป็นแฟนกันนะแล้วก็บอกว่าจะไปส่งผู้หญิงที่ท่ารถให้ผู้หญิงนั่งรถกลับบ้าน
แต่ระหว่างทางผู้หญิงเกิดเปิดประตูแล้วก็กระโดดลงไปจากรถ
ตัวเองก็เลยฉุดให้กลับขึ้นมาในรถยืนยันว่าไม่ได้เป็นการฉุดไปทำร้ายอะไรแต่อย่างใดค่ะ
แต่ตัวผู้หญิงเนี่ยคือหลับสลบไม่รู้เรื่องเลยนะ ตัวผู้ชายคนขับรถก็อ้างว่าอืม
ที่เขาหลับเพราะเขาไม่ได้นอนมาหลายคืน เหนื่อยอย่างนี้เหรอ
อันนี้แปลกมากคือเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวผู้หญิงเนี่ยไปโรงพยาบาลเดี๋ยวรอเขาฟื้น
แล้วก็จะได้สอบปากคำเพิ่มเติมว่าจริงแล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็เปิดรถตู้เข้าไปตรวจสอบเลยก็เจอหญิงสาวที่นอนหมดสติอยู่บนเบาะหลังรถตู้นะคะ
เพราะว่าตำรวจเขาสกัดจับระหว่างการเข้าจับกลุ่มเนี่ยแล้วก็เจอหญิงสาวที่นอนอยู่ในรถตู้ผู้หญิง
คนนี้อย่างที่บอกเขาก็หลับแบบไม่ได้สติค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดี
ว่าเห็นคนร้ายกำลังฉุดหญิงสาวเข้าไปในรถตู้มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอ่างทอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมถนนสายโพพระยาท่าเรือใกล้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง
หมู่หนึ่งตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองอ่างทอง
พอได้รับการแจ้งแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการประสานชุดสืบสวน
ตำรวจสายตรวจรถยนต์สภ.เมืองอ่างทองออกไปตรวจสอบหารถตู้ต้องสงสัย
จากการตรวจสอบก็เจอรถตู้คันนี้
เป็นรถตู้หมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่สี่เจ็ดหนึ่งหกสุพรรณบุรีสีบรอนเงิน
มีสติ๊กเกอร์ติดอยู่บนหลังคารถเขียนว่ารถนักเรียนแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกให้หยุดเพื่อตรวจสอบ
คนขับก็ยอมจอดให้ตรวจสอบแต่โดยดี
คนขับคือนายวีรชัยสุคันธจันทร์อายุ สี่สิบ ปีค่ะ
อยู่หมู่ห้าตำบลนาคูอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พอเจ้าหน้าที่เปิดประตูรถตู้ก็เจอหญิงสาว
ใส่เสื้อยืดแขนยาวสีดำใส่กางเกงยีนขายาว
นอนเหมือนแบบหลับไม่ได้สติเลยคุณผู้ชม
แล้วก็อยู่เบาะหลังแถวที่สองนะคะ
เจ้าหน้าที่ปลุกปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวจังหวัดอุตรดิษฐ์ ค่ะ
คือถ้าหลับแบบง่วงนอนไม่ได้นอนมาหลายวัน

ถ้าโดนหลายคนอะ เออถ้าโดนปลุกแบบจริงยังไงก็น่า
ก็น่าจะลืมตามันหน่อยนึงหรืออะไรแบบนี้
นายวิราชัยคนขับรถตู้บอกเจ้าหน้าที่แบบนี้ค่ะบอกว่า

คบหากับผู้หญิงคนนี้มาสามปีแล้ว
ผู้หญิงกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีปีสุดท้าย

ตัวเองรับจ้างขับรถตู้รับส่งนักเรียน

ก่อนเกิดเหตุไปรับผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้าน
เพื่อจะนำไปส่งที่ท่ารถในจังหวัดพิศนุโลก

แต่ว่าระหว่างทางฝ่ายหญิงอยู่ดีก็เปิดประตูรถตู้
กระโดดวิ่งลงไปในทุ่งนาข้างทาง
ตัวเองก็เลยจอดรถวิ่งไล่จับกลับมาขึ้นรถตามเดิม

คิดว่าเมื่อคืนผู้หญิงคงไม่ได้นอน
ก็เลยหลับสนิทยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายอะไรฝ่ายหญิง

อันนี้ไม่รู้จริงเพราะว่ายังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
เท่าที่ดูลักษณะคำให้การที่เราเห็นคลิปเขาพูดอยู่เนี่ย
เขาก็ดูเหมือนจะบริสุทธิ์ใจนะ

กระทั่งโดนปลุกแล้วปลุกเล่านี่มันก็น่าสงสัย

คือเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

เพราะว่าตำรวจก็ส่งตัวผู้หญิงคนนี้นะคะ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอ่างทอง

รอเธอมีสติก่อนเดี๋ยวค่อยพูดคุยกับเธอเพิ่มเติม
แต่เบื้องต้นก็ต้องควบคุมตัวนายวีรชัยคนขับรถตู้

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ